ไปดูเรื่องราวที่มันเหลือเชื่อจริงที่จังหวัดชายภูมิ
อยู่บ้านดีๆไม่ชอบ วอนนอนคุกซะแล้ว ทำไม โอ้โหชื่อเกาหลี

เป็นไงอยู่บ้านดีไม่ชอบไอ้หนุ่มคนนี้

คืออย่างนี้เดี๋ยวจะไล่เลี่ยงให้ฟังนะครับ
ที่บริเวณหน้าโรงเรียนบ้าน
โคกุงตำบลโคกุงอำเภอแก้งเคราะห์จังหวัดชัยภูมิ อ่า
ในขณะที่คุณพี่เรืองฤทธิ์บุญกันซึ่งเป็นตำนันเป็นกำนันตำบลโคกรุงเนี่ยนะครับ
ร่วมกับเจ้าหน้าที่ฝ่ายปกครองและอสม.
เขากำลังปฏิบัติหน้าที่ที่ประจำการจุดคัดกรองจุดตรวจคัดกรอง
เฝ้าระวังป้องกันโรคโควิดสิบเก้าอย่าง เข้มงวด
จู่ไอ้คนขับรถกระบะคันนึงเนี่ยมันขับมาที่ด่านแล้วจอด
จอดปั๊บเดินลงมาจากรถปุ๊บ
เดียวมันเดินกลับไปในรถอีกทีใช้เวลาสักห้านาทีแล้วก็เดินออกมา

ไอ้หนุ่มคนนี้บอกเป็นฮะ เป็นอะไร?
เป็นคนสูบกัญชา

คุยกันให้รู้เรื่องคุยกันให้รู้เรื่องว่ามันเกิดอะไรขึ้นไอ้หนุ่มคนนี้ เดินก็

ก็จับเจ้าหนุ่มรายนี้นะครับ
แล้วก็ตั้งข้อหาไว้ก็คือมียาเสพติดประเภทห้า
ไว้ในครอบครองและยาเสพติดประเภทหนึ่งด้วย
แล้วนอกจากนี้เผลอจะโดนอีกข้อหาก็คือ

น่าจะมาในช่วงที่เขากำลังเคอร์ฟิลล์พอดีด้วย